มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวถนนเข้าสาร
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาถูกซ้อมจนน่วมจนบาดเจ็บเลย
นี่ซ้อมยังไงหัวแตกขนาดนี้อะคะ ถูก
ขวดฟาดหัวด้วยแต่เรื่องราวมันก็มีที่มาที่ไปนั่นแหละ
เขาก็ยอมรับว่าตัวเขาก็ใจร้อนที่ไปใส่เขาก่อน
คู่กรณีแต่คู่กรณีเนี่ยเอาพวกมารุมยำจนเละแบบมันเกินไปหรือเปล่า
ถามว่าจุดเริ่มต้นของสาเหตุคืออะไร
ชายหนุ่มคนนี้บอกว่าคนที่เป็นคู่กรณีกับเขาเนี่ย
หาว่าตอนที่อยู่ในร้านเนี่ยในสถานบันเทิงที่ถนนเข้าสารเนี่ย
ที่เขาไปกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ค่ะ
หาว่านุ่มคนนี้ ไปจับ อวัยวะเพศเขา ไปจับของลับของเขา
เนี่ยเหรอจังหวะนี้เหรอ ซึ่งเขาไม่ได้จับ

แต่ตรงนี้เขาบอกเขาขอโทษไปทีนึงแล้วแต่ถูกตบหัวไปทีนึง
นี่ฮะคู่กรณีมาเนี่ย พากงพากาดมาด้วย
แล้วตบหัวเข้าไปทีหนึ่งก่อนนะฮะ
กาดก็ต้องพยายามมาห้ามมาแยกอะไรพวกนี้นะครับ
เหมือนมาคุยคุยเคลียร์อะไรกันสักอย่างอยู่
แล้วคนที่เป็นคนที่เอาเรื่องมาโพสต์เนี่ยบอกว่าคู่กรณีเนี่ยหาว่า
ตัวเขาไปจับของลับของเขาซึ่งปฏิเสธไปแล้วไม่ได้จับ
สักพักนึงมาพากาดมาแล้วมาลากแล้วมาตบหัว
ขอดูอีกมุมหนึ่งมันมีอีกมุมหนึ่งด้วยเขาบอก
ครั้งที่สองเนี่ย อ่าทีแรกเขาถูกจังหวะ ครั้งที่สองด้วย
เขาเดินมาที่กลุ่มของแรปเปอร์ชื่อดังนะคือคุณแรปเปอร์ชื่อดังท่านนี้เนี่ย
เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยหรอกนะฮะจังหวะตรงนี้เขาบอกเขาเห็นแรปเปอร์ชื่อดังขวัญใจเข้ามา
เขาก็เดินเข้าไปคุยไปยกมือไหว้อะไรประมาณอย่างเนี้ยก็เจอคู่กรณีคนเดิมอีก
พอเขาเห็นคู่กรณีคนเดิมเขาก็เอาอยากจะจบนี่เขาถูกตบอีกแล้ว
ยกมือไหว้ไปแล้วยังโดนตบหัวอีกแล้ว นี่ฮะ หลังจากนั้นก็มีกงมีกาดมาดึงเขากับเพื่อนที่มาด้วยกันที่เป็นเพื่อนผู้หญิง
ออกไปนอกร้านอีกแล้ว เขาบอกอะไรกันเนี่ยถูกตบหัวไปสองรอบขอโทษแล้วก็ไม่ยอม
แล้วยังถูกกาดมาพาออกไปนอกร้าน ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ไปจับของลับอะไรของผู้ชายคนนั้นเลย ดูภาพหน้าร้านหน่อย
เขาบอกตอนเขาไปยืนอยู่หน้าร้าน ตอนนั้นสถานบันเทิงตรงนี้เลิกพอดี
เขายอมรับว่าตรงนี้เขาก็ใจร้อนเห็นคู่กรณีคนนั้นเดินออกมาพอดี
เขายังติด ค้างยัง โมโหอยู่ รู้สึกอายด้วย รู้สึก นี่ เขาไปซัดก่อนเลย ถ่ายไปเลยเนี่ย เนี่ยเขา ยืนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเราไป ใส่เขาก่อนไง
ทีนี้พักพวกของคู่กรณีใส่ฮะ โดนรุมยำจนเละเลยตรงนี้เขาบอก
มีคนนึงเอาขวดตีเข้าศีรษะเขาสองครั้ง เป็นบาดแผลในรูปที่ดูตอนแรก
เพื่อนผู้หญิงเขาพยายามช่วย ก็เอาไม่อยู่เลย นี่ฮะ
น้องผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ยผู้ชายคนนี้บอกก็โดนเข้าไปเหมือนกัน
เพราะพยายามเข้ามาช่วยเข้ามาห้ามนี่คือร่องรอยอาการบาดเจ็บต่างนะครับ
วันนี้ตินะฮะ ติ คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ท่านชมในตอนแรกนะฮะในเหตุการณ์ต่างๆนะครับมุมในร้านแล้วก็มุมหน้าร้าน
น้องผู้หญิงชุดสีชมพูที่มาด้วยกับผู้ชายคนนี้แล้วก็ไปคุยกับผู้เสียหายคนนี้นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เขา น่วมไปทั้งตัวนะถูกคู่กรณีตบหัวในร้านสองครั้งก่อนพยายามขอโทษแล้ว
แต่กลับถูกเชิญออกไปนอกร้านอีกก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
คนเราก็มีความเท่าเทียมกันนะครับเป็นมนุษย์เหมือนกัน
แบบคุณมาตบหัวคนอื่นมันก็ไม่ให้เกียรติคนอื่นแล้ว
เหมือนที่ผมโดนตบแล้วผมก็มีอารมณ์โกรธอย่างนี้
ก็ต่อยเขาไปผมก็ผิดด้วยที่แบบขาดสติในช่วงนั้น
คือที่ต่อยไปก็เหมือนเรื่องมันก็ยาวไปอีก
กลายเป็นพวกเขาก็ต้องไม่ยอมแล้วก็ กระทืบผม
แต่ก็มันก็เกินกว่าเหตุไปหน่อย
เหมือนแบบยิ่งพอมีเรื่องมันก็หาทางที่จะจบกันด้วยดียากครับ
นี่ฮะเขาบอกในร้านเนี่ยเขาก็พยายามที่จะขอโทษ

ถูกเชิญตัวออกมานอกร้านอีก
ตอนที่คู่กรณีเดินผ่านเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไปต่อยเขาก่อน

แต่คู่กรณีเนี่ยมาใส่เขากลับเนี่ย
แล้วมีพวกมารุมด้วยมันเกินกว่าเหตุไปไหม
แล้วเขาก็เอาคลิปเสียงที่ฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
พยายามติดต่อไปเคลียร์กับคู่กรณี

อันนี้เขา อ้างว่าเป็นคลิปเสียงของ ฝั่งนั้นนะ เพื่อน ผมนะ
บอกว่าถ้าจะแจ้งความให้คิดให้ดีนะ
เพราะถ้าเกิดไปแจ้งความตัวของคู่กรณี
เขาก็จะแจ้งความกลับเหมือนกัน เพื่อนน้องอะคิดดีแล้วเหรอนี่ขนาดพี่ปล่อยแล้วนะพี่ไม่อยากมีเรื่องแล้วพี่ก็บอกเพื่อนน้อง
ตั้งแต่วันนั้นนะว่าอย่ามีเรื่องขอร้องวันเกิดพี่ พี่ไม่อยากมี Attempted murder นี่เป็นเคสพยายามฆ่านะครับ เราปกป้องตัวเองเพราะเขาเปิดมาก่อน แล้วเรื่องขวดอะยังไงอะมันก็ไม่โหดหรอก
ในเมื่อเราไม่รู้เขาถืออะไรอยู่ในมือแล้วเขาจะทำอะไรเราต่อ
ถ้าอยากจะเล่นกันก็ได้ พี่ก็ฟ้องได้เหมือนกันนะครับ
เราก็พยายามติดต่อหาทางฝั่งคู่กรณีของชายหนุ่มคนนี้นะฮะ ค่ะ
แต่ยังติดต่อไม่ได้เราก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า
เรื่องราวมันมันเป็นยังไงถ้าจะฟังอีกมุมนึงอะนะ
สนชนะสงครามเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่า
ยังติดต่อทางฝั่งคู่กรณีของชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้เหมือนกัน
แต่เท่าที่ฟังคือเขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ต้องป้องกันตัว

แล้วไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีอาวุธอะไรในมือหรือเปล่า
มันก็เลยจำเป็นต้องใช้คงใช้ขวดอะไรประมาณอย่างนั้น